เดี๋ยวจะให้ดูความน่ากลัวไหม

อยากลงนรก ทำไมอะนรกอยู่ในอกเหรอ
นรกอยู่ในอกสวรรค์อยู่ในอกนรกในใจ

แต่ว่านี่จะให้ดูนรกที่สนุกสนาน

โอ้โห คึกคักสนุกสนาน นรกอะไรจะแบบตื๊ดๆขนาดนี้

ใส่หัวมันนะสิเอาอีกเอาอีก ส่วนข้างหลังนี่ก็โอ้โหแดน

ผู้ชมนะเรื่องของนรกเนี่ยมันคือสถานที่ของคนทำบาปทำไม่ดีก็ต้องตกนรกกันไปให้ได้ดู
กันแบบนี้คือบางทีเนี่ยหลายคนก็นึกจินตนาการถึงนรกว่ามันน่ากลัว โอ้ย เออ

แต่เสียงโหยหวน ใครจะรู้ไม่แน่ใน

คนแรกคนโสดที่บอกว่ายังไม่มีเมีย

แต่งงานอยู่กินกับเมียมาสามสิบปีแล้ว

คุณชนะคุณพูดแบบนี้คุณจะตกนรกตั้งแต่

เขาเล่ามาอีกทีผมไม่รู้เขาเล่ามาอีกที